คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นการกินเจวันที่สามแล้วนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการกินเจกันหน่อย
ลงใต้ไปดูที่ภูเก็ตค่ะกับเทศกาลกินผักที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ
เทศกาลเจี๊ยฉ่ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสืบทอดเทศกาลนี้เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
บรรยากาศปีนี้ค่ะเป็นการกินเจวันที่สามที่ศาลเจ้าบางเหนียวจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นสารเจ้าที่ใหญ่แห่งหนึ่งของจังหวัดเลยมีชาวภูเก็ตมีนักท่องเที่ยวเนี่ย
ก็มาร่วมเทศกาลกินผักเจี้ยฉ่ายแล้วก็ร่วมพิธีกรรมต่าง
แต่ถามว่าปีนี้คึกคักไหมเหมือนอย่างที่เรานำเสนอข่าวเลยค่ะ
ไม่ค่อยจะคึกคักทางจังหวัดเองเขาก็ขอความร่วมมือ
พวกการแสดงอภินิหารต่างของม้าทรงเขาให้งดนะคะปีนี้
ทีนี้จากการตรวจสอบบริเวณสารเจ้าตรงนี้แล้ว
เราก็ไปดูที่ร้านขายอาหารเจในเขตเทศบาลนครภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ทำเหมือนกับทุกปีนั่นแหละ
ทำอาหารเจมาวางขายข้าวแกงเจปอเปี๊ยะทอดเต้าหู้ทอดเผือกทอด
ขนมบ้าจ่างขนมเจก็เป็นทางเลือกให้กับคนมาจับจ่าย
ซื้ออาหารเจไปรับประทานนะคะเราไปคุยกับคุณป้าสมรัตน์รัตนสมฤกษ์
คุณป้าเนี่ยขายอาหารเจบอกว่าถึงจะดูว่าเหมือนคนน้อยนะ
คนไม่ค่อยมานั่งกินที่ร้านแต่ถามว่าที่ร้านขายดีไหม
ก็ขายดีเหมือนทุกปีเพราะว่าส่วนใหญ่คนเข้ามาคุณ
ไม่ได้นั่งทานที่ร้านไงจะมาซื้อใส่ถุงแล้วก็กลับบ้าน

ใช่ค่ะแล้วก็หลายเมนูเลยฟังเสียงคุณป้าสมรัฐหน่อยนะคะ
ป้าบอกได้อยู่นะปีนี้นี่คือที่ภูเก็ตนะคะ
เดี๋ยวพาไปต่อค่ะลงไปที่อำเภอเบ
ตงจังหวัดยะลาค่ะที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมเบตงนะคะ
และทุกปีจะมีชาวไทยเชื้อสายจีน
แต่งชุดขาวมาร่วมกันถือศิลป์กินเจ
ปีนี้ก็เงียบเหงากว่าทุกปีนะคะ
แต่ก็ยังมีพวกพ่อครัวแม่ครัวก็มาช่วยกันทำอาหารเจ
ให้คนที่มากราบสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับประทาน
แล้วก็ให้ใส่ปินโตกลับไปทานที่บ้านด้วยนะคะ
บรรยากาศการขายอาหารเจปีนี้ก็ไม่ค่อยจะคึกคัก
เพราะว่าหลายคนก็เลือกไปรับประทานอาหารเจตามสารเจ้าต่าง
เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในยุคนี้ภาวะนี้ด้วยนะคะ